เด็กวัยกำลังซุกสนกันบ้างคุณพ่อคุณแม่นะคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือมีเหตุการณ์ที่เด็กคนนึงเนี่ยนะคะหยิบยาแก้โรคซึมเศร้าของแม่มากินนะคะ
กินไปเยอะมากเลยค่ะจนแบบจับเท่าไหร่ก็ไม่ตอบสนองค่ะ
ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ปอน ต่อไปข่าวอะไรหรือถ้าปิดเบรกปิดเบรกอะไร
นี่คือตอนที่อาสาสมัครกู้ภัยสยามระยองนะคะ
เข้ามาช่วยเด็กผู้ชายคนนี้อายุสี่ขวบค่ะ
คือน้องกินยาเกินขนาดแล้วสลึมสลือไม่รู้สึกตัว
ต้องรีบประถมพยาบาลนะคะพาไปโรงพยาบาล
พอเด็กร้องไห้เป็นสัญญาณว่าสติกลับมาแล้วโอ้โหทุกคนก็โล่งใจนะ
แม่เนี่ยตกใจทำอะไรไม่ถูกก็ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ
แม่เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานเลิกงานกลับมาเนี่ย
ก็เจอน้าน้าบอกให้เข้าไปดูลูกหน่อย
ลูกสี่ขวบทำไมไม่ยอมตื่นสักที

ตัวซีดปากซีดตาลอยปลุกก็ไม่ตื่นนะ
แต่ว่ายังมีชีพจรแต่เรียกเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ตอบสนองค่ะ
ปรากฏว่าไปพบว่าลูกเนี่ยกินยารักษาโรคซึมเศร้าของตัวเองเข้าไปนะคะ
แม่ไม่รู้ว่าทำไมลูกถึงกินเข้าไปได้แล้วกินไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะว่ายาเนี่ยตัวเองก็ซ่อนเอาไว้ชั้นเก็บของเนี่ย
แต่คาดว่าลูกชายคนโตหกขวบน่าจะปีนไปหยิบมาแล้วเอามาให้น้องกิน
ก็ยังไม่รู้ภาษีภาษาทั้งคู่นะคะเพราะว่ากำลังสนเลย
แล้วเธอบอกว่าเธอก็เคยเตือนพ่อของเด็กแล้วว่าเรื่องยาขอให้ระวังเดี๋ยวลูกจะเอามาเล่น
แต่ว่าก็เรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ค่ะ กี่กี่แผงอะที่เขาทานไปที่ ที่เห็นอยู่คือแผงหนึ่งค่ะแผง
เป็นเป็นเม็ดหรือเป็นมีหกเม็ด ค่ะ เม็ดเล็กๆค่ะ ขนาดแม่กินยังรู้สึกแบบ ง่วง ยังก็
กินตอนเลิกงานเลย นี่เขาทานไปตั้งเป็นแผงหกเม็ด
แม่ก็เป็นคนเก็บยาอยู่ข้างบนหลังตู้ค่ะ สูงไหมที่เราเก็บ
แล้วเขาลงไปเอามาได้ไงอะ พี่ชายกี่ปีกี่ขวบอะ พี่ชายเขาอะ
พี่ชายเขาอะ อ๋อไปหยิบยาลงมา พี่ชายตอนนี้จะหกขวบค่ะ แล้วซื้อแบบเขา
นี่ขนาดคุณแม่บอกระวังแล้วนะคะ
เก็บไว้พ้นมือเด็กด้วยนะคะแต่ความซุกสนของเด็กอะค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นนี่คาดเดาอะไรไม่ได้จริง
ต้องระวังขั้นสุดเลยค่ะคุณผู้ชม